เนื่องจากว่าจะเป็นนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลชายซึ่งแน่นอนครับ
เกมในเมื่อวานที่ผ่านมาฟุตบอลหญิงชิงไปก่อน
ก็พลาดท่าให้กับเวียดนามไปครับแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่ง
แต่ก็สู้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะพลาดเสียประตูไป
ก็พยายามที่จะบุกเพื่อเอาประตูคืนก็เป็นว่าตอนนี้ครับ
ในการแข่งขันของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่สังกัดอยู่เนี่ย
ฟุตซอลชิงกับเวียดนามทั้งชายและหญิงนะครับ
เล่นแต่พกกันหมดเนี่ยก็สามารถคว้าเหรียญทองได้ทั้งสองประเภท
มาพลาดจากฟุตบอลหญิงวันนี้ปิดท้ายบอลชาย
น่าสนใจมากมากเลยนะครับก็แน่นอนครับ
สำหรับเรื่องของความพร้อมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ
ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเกมนัดสำคัญในเย็นนี้นะครับที่ทีมชาติเวียดนามจะชิงเหรียญทองกับทีมชาติไทยนะครับซึ่งได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อให้แฟนบอลเวียดนามมาชมเกมการแข่งขันนะครับเพราะว่า
มีการเตรียมงานแสดงคอนเสิร์ต
พร้อมติดตั้งเวทีจอยักษ์ให้กับแฟนบอล

ที่ไม่สามารถจะเข้าชมเกมในสนามได้
ไว้มารวมตัวเชียร์ทีมชาติของตนเอง
ที่จะพบกับทีมชาติไทยในการชิงเหรียญทองกีฬาซีเกมในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา
ซึ่งบริเวณนี้สามารถรับรองแฟนบอลเวียดนามได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน
เพราะเนื่องจากบัตรเข้าชมในเกมนัดชิงเหรียญทองของทัพดาวทองกับทัพช้างศึกกว่า สี่หมื่น ใบ
ได้มีการจำหน่ายหมดไปก่อนหน้านี้แล้ว
และมีรายงานว่าตั๋วผีราคาสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านดองหรือ สามหมื่นสี่พัน บาท
ส่วนการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายของทีมชาติไทย
มาโน่โพกิ้งได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามฮานอยประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
นอกจากนี้มาโน่ยังขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนไทย
งดให้นักเตะสัมภาษณ์กับสื่อทุกสำนัก
เพื่อให้นักเตะไม่กดดันตัวเองก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ
เกมนี้เวียดนามกับไทยน่าจะต้องเล่นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
แต่จะเป็นทีมชาติเวียดนามที่จะเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยไม่ต้องหาผู้ชนะในการดวลจุดโทษ
เพราะมองว่าไทยมีสไตล์การเล่นเหมือนกับมาเลเซียที่ทีมชาติเวียดนามเอาชนะมาในรอบรองชนะเลิศ
ส่วนจุดเด่นของทีมชาติไทยมักมีแรงฮึดที่มากขึ้นกว่าเดิมเวลาเจอกับทีมชาติเวียดนาม As Vietnam.

ที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในเกมนัดนี้ น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ นาคินวิเศษชาติแบ็คขวา
โจนาธานเข็มดีกับชนะพัฒน์บัวพันธ์เป็นคู่เซนเตอร์ และก็อิริฟานดอเลาะเป็นแบ็กซ้าย
กองกลางมีวิรเทพป้อมพันธ์กับชยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเบนจามินเดวิดและก็เอกนิษฐ์ปัญญา
ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นกรวิทยาสาโดยการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศหากเสมอกันในเวลา
จะมีการต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที และยังเสมอกันอีก จะมีการตัดสินกันในการดวลจุดโทษทันที
อำนาจอัญญธนาและเกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม